ช่วงนี้เราไปดูประเพณีดีของชาวอีสานกันนะครับ
นั่นก็คือบุญบ้างไฟไปที่พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาบอกว่าจุดบ้างไฟมากที่สุด

ถูกต้องเพราะว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอีสาน
ตามความเชื่อในการขอฝนฟ้าให้ตกต้องตามฤดูกาล
ที่ร้อยเอ็ดพนมไพรนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ

แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีการจุดบ้างไฟถวายพันกว่าบ้าง

ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เริ่มจุดกันบ้างแล้วนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศของงานบุญบ้างไฟ
กับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมาค่ะ

ก็บอกว่ามาดูบ้างไฟในอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด

มีบ้างไฟทั้งบ้างไฟหมื่นบ้างไฟแสนเนี่ย
ทะยานขึ้นฟ้าหลายบ้างแล้วนะครับ
เป็นการจุดบั้งไฟที่มากที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ

โดยตามประเพณีก็ทำมากันตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ
เริ่มด้วยพิธีบวงสวงพระภูมิเจ้าที่แล้วก็บวงสวงฐาน
แล้วก็เป็นบ้างไฟเสี่ยงทายนะครับ
ปรากฏว่าขึ้นตรงสวยงามมากครับเมื่อเช้านี้
เชื่อว่าชาวอำเภอพนมไพรที่ทำไร่ทำนา
ก็จะมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ
แล้วก็มีการอ่านประกาศบุญบั้งไฟพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อย
ก่อนที่จะเริ่มจุดบั้งไฟแสนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
โดยปีนี้มีบ้างไฟแสนที่มาลงทะเบียนเนี่ยสองร้อยสามสิบเจ็ดบ้างนะครับ
ซึ่งก็อาจจะมีมากกว่านี้นะครับต้องตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
ส่วนบั้งไฟห้าหมื่นแล้วก็บั้งไฟหมื่นต้องตรวจสอบอีกครั้งนะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่
เพราะว่าจากสถิติย้อนหลังนะครับการจุดบั้งไฟของพนมไพรเนี่ยนะครับ
อย่างปี ห้าเจ็ด นะครับ มีบั้งไฟทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บั้งครับ
ปี ห้าแปด เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบเจ็ด บั้ง แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีที่ผ่านมามีบั้งไฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บั้งนะครับ

ต้องจุดให้ได้ เจ็ด นาทีต่อหนึ่งบ้างสำหรับหนึ่งฐานนะครับ

บั้งไฟจะจัดเดือนหกก็เพราะว่ามีเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเล่าให้ฟังบอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยป่วยหนักนะ ครับรักษาอย่างไรก็ ไม่หาย จึงได้ไปบนบาน ศาลกล่าว ต่อ องค์พระ มหาธาตุวัดกลางอุดมเวท ให้หายป่วยแล้ว ก็จะจุดบั้งไฟถวาย ปรากฏว่าหาย ป่วยจริงๆนะครับ ก็เลยมา จุดบั้งไฟ ถวายในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือน เจ็ด หลัง จากนั้น ชาว บ้านเห็นก็ เลยถขออนุญาตแจ้งเวลาก่อนนะครับบั้งไฟ แสนฐาน จุดที่หนึ่งหมายเลขห้าสิบเจ็ดของคุณ จักรพันธ์ เทเวลาสั่งสรรค์นะครับสาม ร้อยเก้าสิบแรง คะแนน บั้งไฟแสนฐาน จุดที่ ห้า หมายเลขห้าหนึ่ง หกือปฏิบัติตามกันมานะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะ เปลี่ยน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

บ้างไฟยังเหลืออีกหลายร้อยบ้างเลยนะครับ
ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอพนมไพร
โอ้โหฟังคุณยุธยาไปด้วย
ได้ยินเสียงจุดบ้างไฟไปด้วย
มันเหมือนอยู่ในบรรยากาศนั้นแล้วก็เหมือนได้บุญด้วยนะฮะ
นี่คือบุญบ้างไฟพนมไพรที่ยิ่งใหญ่ของร้อยเอ็ดเขา

ไปชมบ้างไฟแล้วมีของกินขายเพียบเลยนะคะ

ขนมจีนสดเส้นสด

เขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อคุณวิทยาก็ฝากมาแนะนำ
เรียกว่าฝากมาด้วยจะได้เทกินเลย
ถ้าเกิดว่าคราวหน้าฝากมาด้วยจะดีมากนะคะ